คุณผู้ชมครับวันก่อนเจอฝีดาดลิงในประเทศไทยเป็นรายแรก
วันนี้ฝีดาดลิงหายแต่ไม่ได้โรคหายไอ้คนเป็นหาย
โอ้โหแล้วมีประวัติการสัมผัสเพียบเลย
นี่ครับคุณผู้ชมครับย้อนไปดูหน่อยว่าเขาเป็นมาเป็นไปยังไง
นายออสมอนชิฮาซิริมเนเซเรมอายุยี่สิบเจ็ดปีคนนี้
เป็นนักธุรกิจสัญชาติไนเจรียครับ
เข้าประเทศไทยตั้งแต่ตุลาคมปีที่แล้วนะ
มาพักที่คอนโดมิเนียมย่านหาดป่าตองภูเก็ต
ส่วนอาการป่วยเริ่มมีไข้อายเจ็บคอมีผื่นคัน
มีตุ่มนูนแดงตุ่มหนองเริ่มจากอวัยวะเพศก่อน
ลามขึ้นนู่นขึ้นหน้านู่นลำตัวแขน
วันที่เก้ากรกฎาคมปีนี้ที่เพิ่งผ่านมาเนี่ย
แพทย์ซักประวัติถึงทราบว่ามีพฤติกรรมเสี่ยง
ชอบเที่ยวสถานบันเทิงมีเพศสัมพันธ์กับผู้หญิง

กลางเดือนกรกฎาคมนะครับจึงไปตรวจที่โรงพยาบาล
พบว่าต่อมน้ำเหลืองโตนะครับบริเวณขาหนีบทั้งสองข้าง
แล้วเก็บตัวอย่างตรวจหาเชื้อนะครับเชื้ออะไรที่ก่อให้เกิดโรค
ซึ่งผลแล็บจากห้องปฏิบัติการยืนยันว่าเป็นฝีดาดลิงครับ
เมื่อวันที่สิบแปดกรกฎาคมที่ผ่านมา
ถือว่าเป็นผู้ป่วยฝีดาดลิงรายแรกในประเทศไทย
นายแพทย์กู้ศักดิ์กู้เกียรติกูลนะครับนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดภูเก็ตเปิดเผยบอกว่า
ได้โทรประสานให้ผู้ป่วยรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลทันทีนะ
แต่ผู้ป่วยปฏิเสธครับแล้วก็ปิดโทรศัพท์นะฮะ
ส่งเจ้าหน้าที่ไปติดตามตัวที่คอนโดมิเนียมก็พบว่า
กรกฎาคมผู้ป่วยนั่งแท็กซี่ออกจากคอนโดมิเนียม
ไปเช็คอินเข้าพักที่โรงแรมแถวหาดป่าตอง
ค้างคืนอยู่สองวันคุณผู้ชมนะครับโอเคล่ะแต่อยู่แต่ในห้อง
แล้วก็หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยครับ
พลตำรวจตรีเสริมพันธ์สิริคงนะครับ
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดภูเก็ตระบุว่า
ไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดดูแล้วพบว่าตอนออกจากโรงแรมเนี่ย
ผู้ป่วยวางกุญแจทิ้งไว้แล้วก็มีรถยนต์สีขาวมารับตัวไป
ตอนนี้เร่งติดตามตัวเพื่ออายัดตัวอยู่นี่ฮะคันนี้แหละที่พาชาวไนจีเรียคนนั้นไป
ท่านอธิบดีกรมควบคุมโรคระบุว่ามีผู้สัมผัสเสี่ยงสูงสองรายครับ
เป็นเพื่อนผู้ป่วยผลตรวจยังไม่พบเชื้อแต่ต้องสังเกตอาการถึงยี่สิบเอ็ดวันนะ
ฝีดาดลิงเนี่ยนะ นอกจากนี้นะครับพบผู้สัมผัสสิบเจ็ดคน
แท็กซี่ในชุมชน โรงแรม ร้านซักรีด แล้วก็ในสถานบันเทิง หนึ่งร้อยสี่สิบสอง คน ค่ะ
ไปไหนหมดแล้วไม่รู้ในจำนวนนี้มีไข้ไอแล้วหกคน
เพาะเชื้อตรวจเลือดแต่ผลการตรวจไม่พบเชื้อครับ
ส่วนที่เหลือเนี่ยอยู่ระหว่างรอผล นายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับประกาศครับ
จะขึ้นรูปผู้ป่วยทั่วประเทศ เพื่อตามหาตัวให้ได้
เพราะถือเป็นพฤติกรรมที่ไม่ดีและเดี๋ยวจะมีบทลงโทษตามกฎหมายโรคติดต่อ
แล้วก็อาจจะเนรเทศด้วยครับ ค่ะ ให้ทางตำรวจตามล่า เพราะว่า มีการหลบหนีจาก สถาน พยาบาล เป็นชาวไนจีเรีย แย่มากเลยมาถึงก็พฤติกรรมไม่ดี
ก็ใช้กฎหมายทุก ทุกอย่างที่มีอยู่กฎหมายโรคติดต่อ ก็ต้องดูในประเทศได้ก็ในประเทศถ้า
หรือไม่ก็ต้องควบคุมดำเนินคดีแต่ไม่ให้ ไม่ให้ไปไหน
นี่ค่ะ วุ่นเลยต้องตามหาตัวกัน